หนึ่งในมาตรการที่จะคุมเข้มความปลอดภัยก็คือการฝากบ้านไว้กับตำรวจเพื่อความอุ่นใจนะครับ

ส่วนคุณผู้ชมที่วางแผนเดินทางต่างจังหวัดแล้วไม่มีใครอยู่บ้านเพื่อความอุ่นใจ
ตำรวจบอกว่าอาสาช่วยดูแลความปลอดภัยให้นะครับ
และปีนี้เองเนี่ยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าจะอำนวยความสะดวกให้มากยิ่งขึ้นด้วย
เพราะว่าจะนำเทคโนโลยีต่างเข้ามาใช้ในการติดต่อสื่อสารกัน
หนึ่งในนั้นก็คือช่องทางผ่านทางไลน์ครับ
จะใช้ในการติดต่อในการส่งรูปว่าตำรวจเนี่ยมาตรวจตราแล้วนะ
ไปดูมาตรการนโยบายนี้กันนะครับ
จนกระทั่งข้ามไปถึงต้นปีหน้า
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยพลตำรวจโทสุวีระทรงเมตตา รักษาราชการแทนที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบ
ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมบ้านของนายพรพิรมพันธปกังหรือว่าไม้พิรมพรนั่นเองนะครับ
ที่หมู่บ้านเอกสินย่านลาดพร้าว ซึ่งเข้าร่วมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ
ในช่วงปีใหม่ระหว่าง ยี่สิบห้า ธันวาคมปีนี้ จนถึง สาม มกราคมปีหน้า
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ
มีทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบแปด สถานีทั่วประเทศนะครับ
ปีนี้จะเน้นการทำงานร่วมกันกับเครือข่ายภาคประชาชนตามโครงการประชารัฐร่วมใจ
ให้ตำรวจและประชาชนแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันได้
พร้อมนำแอปพลิเคชัน ไลน์ มาเป็นเทคโนโลยีหลัก
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานรวมทั้งใช้สื่อสารกับเจ้าของบ้านด้วย

อุ่นใจ มั่นใจในความปลอดภัยของทรัพย์สิน
ระหว่างเดินทางไปต่างจังหวัดในช่วงปีใหม่
ลองไปฟังความรู้สึกของคุณไม้พิรมพรกันหน่อยครับ
ผมว่า เป็นโครงการที่ดีนะครับ
ถ้าพี่น้องประชาชนอย่างน้อยคือถ้าเกิดในช่วงเทศกาล

ก็เข้าร่วมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ
ผมว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็เราเองก็มั่นใจนะครับ
มีความอบอุ่นในเรื่องของ

ไปท่องเที่ยวนะครับในช่วงเทศกาล
คุณผู้ชมที่ต้องการอยากจะเข้าร่วมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ
ใครสมัครแล้วไม่เป็นไรครับก็สมัครไปแล้ว

ส่วนใครยังไม่ได้สมัครรอฟังขั้นตอนดีๆนะครับ

เขียนแบบฟอร์มไปกรอกแบบฟอร์มเลยนะครับ
ที่สถานีตำรวจในพื้นที่ใกล้บ้านของคุณ
หรือ สอง โทรศัพท์ไปสมัครร่วมโครงการฝากบ้านกับตำรวจได้
ในสถานีตำรวจในพื้นที่ของคุณผู้ชมได้เช่นเดียวกัน
นี่คือวิธีการในการสมัครเข้าร่วมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ
จากนั้นครับเมื่อสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะนำตู้สีแดงครับมาติดไว้ที่บ้าน

เนี่ยนะครับแล้วก็มีการให้ ไอ ดี ไลน์ไปเพื่อใช้เป็นช่องทางในการติดต่อ
ตู้สีแดงจะถูกนำมาติดอยู่ที่บ้าน

เป็นตู้ที่ใช้ในการรับส่งข้อมูลต่าง
แต่อาจจะไม่มีการติดสัญลักษณ์ไม่มีการติดโลโก้
และไม่เป็นตู้ที่มีความโดดเด่นมากนัก
เพราะตำรวจให้ข้อมูลบอกว่าเหตุผลคือ
ถ้าหากว่าชี้ชัดเลยว่าตู้นี้อยู่บ้านใคร

อาจจะทำให้ผู้ที่ไม่หวังดีหรือผู้ร้ายเนี่ย
คิดจะมาก่อเหตุไม่ว่าจะเป็นลักขโมย
เข้าไปในบ้านไปรื้อค้นทรัพย์สินต่างๆได้
ดังนั้นนะครับตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง
ลักษณะของตู้เป็นอย่างไรแต่ว่าจะมีติดไว้

เพื่อยืนยันว่าตำรวจไปตรวจแล้วไปเฝ้าดูแลความปลอดภัย
อยู่หน้าบ้านหน้ารั้วประตูเลยบอกว่ามาตรวจแล้วนะครับ
แล้วส่งให้เจ้าของบ้านได้ดูระหว่างท่องเที่ยว
ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ
นี่แหละครับ คืออีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ โครงการดีๆ จากตำรวจไทยนะครับ